มาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง
ตอนนี้เป็นที่จับตามองขึ้นมาทันที
สำหรับแวดวงทางการเมือง
ว่าท่านนายกนั้นจะมีการปรับคอรมอลช่วงนี้หรือไม่นะครับ
เนื่องจากว่ามีชื่อของรัฐมนตรีสองท่าน

ว่าขออยู่ช่วยงานรัฐบาลต่ออีกสักระยะหนึ่งครับ

ไม่กล้าแสดงตัวอย่างชัดเจนกับเรื่องนี้

ที่ประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

คลายล็อกให้พักการเมืองสามารถทำกิจกรรม
ด้านธุรการใน หก หัวข้อสำคัญ
ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้
เช่นประชุมพักเพื่อรับสมัครสมาชิกเพิ่มเติม

ให้สามารถเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพัก
แก้ไขข้อขัดข้องตามที่พักการเมืองเสนอมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห่วงเวลาในการจัดให้มีทุนประเดิม
แม้จะมีเสียงยืนยันมาจากนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าคอสชว่าคำสั่งนี้ทำเพื่อแก้ปัญหา
และให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกพักการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบัน
แต่การเลือกไม่ปลดล็อกให้กับพักการเมือง
พร้อมๆกับปฏิเสธกระแสข่าวปรับคณะรัฐมนตรี
ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ส่งสัญญาณให้เห็นความไม่พร้อมของรัฐบาลคอสชด้วยเช่นกัน
ผมเป็นหัวหน้ารัฐบาล ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมยังไม่รู้ว่าจะปรับใครยังไม่มีอะไรปรับทั้งสิ้น
เรื่องบทบาทการเมืองชัดเจนของนายกรัฐมนตรีในเดือนกันยายน
ก็บอกไว้ได้เลยว่าก็จะติดตามความเคลื่อนไหวของทุกภาคการเมือง
ว่าเป็นอย่างไรนะเราถึงจะกำหนดบทบาทของเราเอง

นะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ

โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล
ที่เคลื่อนไหวจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐ

และนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
ยังคงสงวนท่าทีไม่ตอบรับหรือปฏิเสธชัด
ที่จะไปร่วมงานทางการเมืองกับกลุ่มสามมิตร
โดยให้เหตุผลว่ายังมีภารกิจสำคัญ
ที่จะต้องขับเคลื่อนงานให้กับรัฐบาลคอสช.
และยังไม่คิดจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี

ว่าในเรื่องของความสนใจที่จะทำประโยชน์ให้บ้านเมืองเนี่ย
ว่าทุกคนก็มีรวมถึงตัวผม

ได้พูดคุยกับนักการเมืองโดยตลอดนะครับ

ว่าเราต้องฟังข้อมูลจากทางนักการเมืองที่ไปถึงชาวบ้าน
ว่า มีอะไรที่อยากให้รัฐบาลทำนะครับ

เพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่มีสอสอ

ในรัฐบาลคอสชต้องการลงเล่นการเมือง
ก็จะต้องลาออกจากตำแหน่งภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง
นั่นย่อมหมายถึงแต่ละคนยังมีเวลาเร่งปั่นผลงาน
อัดฉีดเม็ดเงินเอาใจประชาชนฐานราก
ก่อนตัดสินอนาคตทางการเมืองก็ยังไม่สาย
เพราะถึงอย่างไรก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จ
บวกกับความได้เปรียบทางการเมืองอยู่แล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน